มาต่อกันที่โอมค็อกเทลกันบ้างนะคะออกมาเปิดใจ

แสการตอบรับดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม

เตรียมระเบิดความมัน ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ

สมัยที่เราทำคอนเสิร์ตเพื่อสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็ตาม
ผมว่าดนตรีสังคมการเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน
ว่าเอาเงินบริจาคไปทำอะไรจะ
ได้เอาไปทำคอนเสิร์ตอาจจะใช้ต้นทุนเยอะทำไมไม่ทำอย่างนั้น

สำคัญคือคอนเสิร์ตนี้ได้ปลุกให้คนลุกขึ้นถามตัว
ว่าเรามีจิตสำนึกกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและก็สภาพแวดล้อมแค่ไหน
เพราะงั้นตัวเงินไม่สำคัญความคิดต่างหากที่เป็นรากฐานที่ทิ้งเอาไว้
แล้วก็ผมสนับสนุนเต็มที่ในสิ่งที่พี่แนบทำ
ผมโทรไปหาพี่เขาก็บอกว่ามีอะไรให้ช่วยผมถวายตัวนะครับ

ไม่รู้ว่าแจมหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยใจใจเราแจมแน่นอน
โอ้โหตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวจะไปหรือไม่ไป
แต่ตอนนี้ใจเข้าไปแจมกับแน็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
หน้ากากหอยนังรมใช่ไหม ใช่แล้วจ้า
อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยไปโผล่ที่ไหนบ้าง

แซวเล่นเดี๋ยวก็จะมาโผล่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวรอ ดูกัน ว่าเมื่อไหร่ยัง ไงนะคะ ถูก ต้องค่ะ